มาแล้วค่ะหมอปลาวิ่งไล่จับพระสายแคมปิ้ง
เปลี่ยนแล้วนะคะไม่ใช่หมอปลามือปราบสัมภเวษีแล้วนะ
หมอปลามือปราบมารศาสนาค่ะ
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศตอนที่หมอปลาไปบุกจับค่ะ
วัดวาเราไม่อยู่
นี่อะพระสงฆ์ปกติต้องอยู่ไหนคะ

นี่ไง รู้ไหมคะว่าใครแจ้ง

แล้วจะบอกว่าเป็นพระสงฆ์จริงด้วยนะคะ

นี่ค่ะมาจัดแคมปิ้งกันตรงนี้

ใช่ค่ะไปบุกจับนี่

หนีต่อค่ะหนีต่อนะคะอาศัยช่วงจังหวะชุนละมุนนี่แหละวิ่งหนีนักข่าว
แล้วนักข่าวตามไปเจอไปพบอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ
นี่จังหวะนี้อยากให้ดูหน่อยนะคะ
ไปเจอค่ะอีกหนึ่งรูปที่หนีนะคะ
ไม่แล้วหลวงพี่หนีทำไมครับ
พอหลวงพี่ไม่เคยเจออย่างนี้ มามามานี่มานี่มามาหาผมมา
เดี๋ยวมานี่ ออกจากวัดมาได้สี่วันจะลงไปพัทลุง อืม
เลยน้ำไม่ลึกจมไม่เป็นไรผมกระบงใหม่
หลวงพี่หมดสภาพเลยอะต้องชูมือสองข้างเลยอะ
ผมว่าหนีไม่พ้นเพราะจีวอนนี่แหละโอ้โหจีวอนรุ่มร่ามเหลือเกิน
เด่นมาแต่ไกลเลยนะคะสีก็เด่นแล้วก็มันรุ่มร่ามด้วยนะคะ
แล้วนี่ค่ะพอจับได้สรุปแล้วครบเก้ารูปเลยนะคะ
พอจับได้ค่ะทีมนักข่าวแล้วก็ทีมงานของหมอปลากลับไปที่แคมป์อีกรอบหนึ่ง
เจออะไรบ้างล่ะคะเจออะไรบ้างนี่ค่ะคุณผู้ชม
เจอของที่ไปรับบินทบาทมาเห็นไหมคะนั่นบาทแขวนอยู่ค่ะ
แล้วไปเจอตารางการบินอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สจวดนะ
ตารางการบินทบาทนี่นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ
ลงวันที่สถานที่ที่ไป เป็นรายวันเลยระบุสถานที่
ระบุกันเป็นรายวันเลยนะคะมีการจดบัญชีรายรับที่ได้จากการบิณฑบาตด้วย
แล้วพบสิ่งผิดกฎหมายไหมไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
สุรายาดองสารเสพติดไม่เจอค่ะนะคะไปตรวจสอบอย่างที่บอกไป
เป็นพระจริงนะคะทั้งหมดมีใบสุทธิหมดเลย แล้วบางรูปเนี่ย
ก็มาจากต่างจังหวัดนะคะ นี่ค่ะใครแนะนำมาพระที่รู้จักแนะนำมา
มาทำกิจวัตรกันตั้งแต่ตีสี่ออกบินทบาทขึ้นรถเมย์ บางวันก็ขึ้นรถเม
บางวันก็เหมารถของชาวบ้านไปบินทบาทบริเวณรามอินทาอนุสวรีชัยสมรภูมิ
นนทบุรีไปหมดเลยกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ครับ
แล้วนี่ค่ะตอนเช้าไปบินทบาทตอนบ่ายกลับมาที่แคมปิ้งนะคะ
นักข่าวถามทำไมต้องมาตั้งแคมป์
ทำไมไม่อยู่วัดคำตอบคืออะไรรู้ไหมคะ
อยู่วัดไม่สบายใจอะ
ทำแบบนี้สบายใจกว่า อืม
เนื่องจากขี้เกียจสวดมนต์ทำวัดด้วย
โอ้ นี่ค่ะสุดท้ายแล้ว เอง
ตำรวจนำตัวพระสงฆ์ทั้งหมดนะคะไปสอบสวนที่วัดธรรมนาวา
บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เจ้าคณะตำบลคลองจิกทำการศึกไปทั้งหมดหกรูป

อีกสองรูปเนี่ยคือเพิ่งมาอยู่ก็เลยไม่ได้มีการทำพิธีศึกให้นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าไปศึกที่ไหนนะคะ
หมอปลาบอกว่าคือเรื่องนี้ต้องให้สำนักพุทธมาตรวจสอบว่า
ไอ้การกระทำลักษณะดังกล่าวผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่า
หรือเป็นแค่โลกะวัชชะโลกติเตียนนะคะ
ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชม คือคุณผู้ชมมองว่ายังไงคะ?
หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติบางคนบอกว่าไม่ถึงขั้นทำลายศาสนาหรือเปล่า

ก็เลยไปแคมปิ้งแต่เป็นที่นาชาวบ้านด้วย